คุณผู้ชมคะมีคำชี้แจงมาจากทางบริษัทบุญรอดวิวเวอรี่จำกัดค่ะ
ออกเป็นหนังสือชี้แจงจากทางบริษัทเลยนะคะ
โดยข้อความระบุไว้ดังนี้ค่ะตามที่ได้มีการกล่าวถึง
หรือโพสต์ข้อความเกี่ยวกับบริษัทบุญรอดบิเวอรี่จำกัด
สื่อออนไลน์ต่างว่ามีการให้บุคคลภายนอกเข้ามาใช้สถานที่
เพื่อยิงแก๊สน้ำตาใส่ผู้ชุมนุมในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้า
ก็คือเมื่อวานนี้นะคะที่บริเวณหน้าบริษัทถนนสามเศษ
โดยหนังสือฉบับนี้บริษัทขอชี้แจงและยืนยันว่า
ข้อความดังกล่าวไม่เป็นความจริงแต่ประการใด
บริษัทรับรองว่าไม่มีบุคคลภายนอกหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐทุกภาคส่วน
เข้ามาใช้พื้นที่ภายในบริษัทจึงขอชี้แจงมาเพื่อความเข้าใจที่ถูกต้อง
บริษัทขอสงวนสิทธิ์ในการดำเนินการทางกฎหมายกับบุคคลใดที่เผยแพร่ข้อความ
หรือภาพที่เป็นการกล่าวถึงหรือพาดพิงทำให้บริษัทได้รับความเสียหาย
ไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมทั้งนี้เพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดของประชาชน
และเพื่อปกป้องชื่อเสียงของบริษัทก็เป็นหนังสือชี้แจงลงวันที่วันนี้นะคะ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บริษัทบุญรอดก็อยู่ใกล้รัช
ก็จะได้เป็นที่เข้าใจตรงกันนะฮะเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ